บางคนบอกว่าหลายคนเนี่ยกลัวจอราเข้

ฉันอยากให้คุณผู้ชมดูว่าจราเข้ตัวนี้ไม่น่ากลัว
เพราะมันน่าจะมาให้โชคค่ะ
เอ๊ะแล้วมันจะให้ยังไงคุณผู้ชมสังเกตอวัยวะส่วนต่างของมัน

เคยได้ยินแต่แมวนะแมวหางกวักมี

แต่ถ้าจราเข้ส่วนใหญ่จะต้องฟาดหางนะ
เออแต่ว่าตัวนี้มันหางกวักจริง
อากวักยังไงคุณผู้ชมคะจะเล่าให้ฟัง
ไปกันที่ฟาร์มในพื้นที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะ
ที่บอกว่าจอราเข้หางกวักเนี่ยเพราะว่าส่วนของหางมันเนี่ยม้วนกลับไปอยู่ใต้ท้อง

ไปถามเจ้าของฟาร์มเลยดีกว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมายังไง
คุณสะสิลักษณีมีศรีเจ้าของฟาร์มบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
จราเข้หางกวักก็คือจราเข้จราเข้พิการ
แต่ความพิการของมันดูแล้วเออแปลกดี

เพราะก็สังเกตเห็นไงว่าช่วงบริเวณลำตัวของมันเนี่ย
มันตรงปกติเลยไม่คดไม่งอ
แต่พอหางของมันเออคดงอเข้าไป

คือมองมุมนี้เหมือนจราเข้ไม่มีหาง
อ๋อใช่ จริงๆมันมีถูกไหมแล้วทั้งสี่ตัวที่เป็นจระเข้หางกวัก หางกุดอะ
แบ่งเป็นตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัว
หางกวักหมดเลยเหรอ ใช่ค่ะคุณมีสี่ตัว
นี่ไง แล้วชื่อเขาเป็นมงคลด้วยนะ
ชื่อเจ้าถุงเงินถุงทองถังเงินถังทอง
เชื่อไหมคะว่าความแปลกของมันเนี่ย
มีคนมาติดต่อขอซื้อตัวละห้าหมื่นเลยนะ

เฮ้ยงั้นเอาไปเลยแสนนึง

ไม่ปฏิเสธตั้งแต่แสนนึงแล้วค่ะคุณ

ซาวหาย เดี๋ยวดิฉันทำให้ตึง

คุณผู้ชมค่ะต้องแบบบอกเลยว่า
ตัวนี้มันโด่งดังไกลถึงต่างประเทศเลยนะ

คือรายการที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามาทำรายการ
มาสอบถามไปออกทีวีที่ญี่ปุ่นเลยนะ

ถ้าอย่างนั้นจะสัมภาษณ์เป็นภาษาญี่ปุ่น

จัดไปน้องใบตอง
มาเออ

คุยภาษาไทยกับมันได้ไหม

คือโยนญี่ปุ่นไปเร็วไปหน่อย

ดังในบ้านเราแล้วก็ดังต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ
เลยไม่ขายไงยังไงก็ลองดูแล้วกันว่ามันมาให้โชคจริงหรือเปล่า